ฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณชนะคุณชิสา
ไปดูข้าวต้มโบราณ
ร้านนี้เป็นข้าวต้มโบราณที่เขาต้มเขาตุ๋น
จนมันแบบมันเป็นโจ๊กอะค่ะแล้วมันน่าสนใจมันอร่อยมากขนาดไหน
ตามไปดูร้านนี้กันเลย
วันนี้เราจะพาทุกคนมาแถวย่านลาดพร้าวร้อย
เพื่อมาทานข้าวต้มสูตรโบราณที่ไม่เหมือนใคร
กับร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มนะคะ
เป็นเจ้าของร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่านะคะ
ก็ที่มาของการเปิดร้านตำตุ๋นก็คือ
ก่อนหน้านี้พี่แหม่มขายข้าวแกงอยู่

มันก็เหมือนแบบเศรษฐกิจมันก็ดอบลงเนาะ
ทีนี้จังหวะพี่แหม่มมาได้เข้าไปประกวด

แล้วก็ได้ไปรู้จักกลุ่มเพื่อนๆที่ทำอาหารด้วยกั

ร้านที่เปิดอยู่มันยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มชุมชนมาก

ถ้างั้นก็เลยคิดว่าจะลองหาเปลี่ยนทำเล
ลองหาเป็นทำเลดูว่าให้ให้ออกมาอยู่ในตลาด
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเราจะมาขายข้าวแกงอีก

ว่าจะขายอะไรดีระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับข้าวต้ม
ทีนี้เราคิดว่าเรามีสูตรข้าวต้มอยู่
ซึ่งเราได้มาจากคุณย่าตั้งแต่เด็กแล้ว
เราก็เลยเลือกที่ว่าจะมาเปิดเป็นร้านข้าวต้มดีกว่า
ซึ่งข้าวต้มที่เราขายนี่คือเป็นข้าวต้มสูตรโบราณ

ยังมีน้อยมากที่จะขายข้าวต้มสูตรนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของต้มตุ๋นสูตรคุณย่าค่ะ

อันนี้ก็คือต้องยกไอเดียให้กับพี่ชายเนาะ
ทีนี้เราก็คิดว่าจะตั้งเป็นชื่อร้านข้าวต้มธรรมดา

แล้วก็ช่วงที่ระหว่างที่เราเทสสูตรกัน
ก็คือเราก็ทั้งต้มข้าวต้มทั้งเอากระดูกเล้งมาตุ๋นอะไรอย่างนี้
พี่ชายก็เลยคิดว่าถ้างั้นนะตั้งชื่อเป็นร้านต้มตุ๋นดีกว่า
ให้คนแบบดึงดูดคนว่าเขาขายอะไรต้มตุ๋นอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมค่ะต้องขอบอกเลยนะคะ
ว่าข้าวต้มของร้านนี้เขาเด็ดดวงมาก

เราลองไปฟังจากปากของพี่แหม่มกันดีกว่าค่ะ
สำหรับความพิเศษของข้าวต้มร้านเรานะคะ
คือหนึ่งเราสูตรโบราณจริงๆคือตั้งแต่สมัยที่คุณย่าสอนเลย
ก็คือของเราต้มมาจากข้าวสารเคี่ยวจนกระทั่งเม็ดข้าวเนี่ยพองตัว
โดยปกติแล้วเนี่ยข้าวต้มส่วนใหญ่จะใช้เป็นข้าวสวย

แต่ของเรานี่ไม่ใช่เลยก็คือทำมาจากข้าวสาร
แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งของเราก็คือน้ำซุปของเราเนี่ย

ซึ่งวันหนึ่งก็ใช้เยเล้งหลายกิโลมาก
จะมีรสชาติหวานหอมของน้ำกระดูกหมูเข้มข้นมากเลยค่ะ
ทุกคนคงจะอยากทานคงจะอยากชิมกันแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะ
มีอาหารรอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้าวต้มของเรานะคะ เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท
ก็คือตอนนี้ทั้งสูตรคุณย่าแล้วก็สูตรต้มยำ
เราก็ขายราคาเดียวเลยนะคะคือสิบห้าบาทค่ะ
ท็อปปิ้งต่างๆนะคะของเราที่ร้านเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบ บาท
บาทสูงสุดคือ ยี่สิบ นะคะ
สำหรับเมนูสิบบาทเราก็จะมีเป็นพวกไข่ออนเซน
เป็นหมี่กรอบพวกนี้นะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็เป็น สิบห้า บาท
สิบห้า บาทก็จะเป็นพวกเมนูหมูต่างๆเลย
หมูหวานบะเต็งหมูทอดน้ำปลา
ไก่ฉีก หมูยอ พวกนี้ก็จะเป็นที่ สิบห้า บาทนะคะ
ส่วนเมนูที่ขึ้นต้นด้วย ยี่สิบ ก็จะเป็นพวกซีฟู้ดนะคะ
ซีฟู้ดก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีปลา
สำหรับเวลามาที่ร้านแล้วจะเลือกทานไม่ถูกนะคะ
ทางร้านก็เลยจัดเป็นเซตขึ้นมาให้
สำหรับคนที่มาคนเดียวก็คือสามารถเลือกสามหน้าห้าสิบได้
ก็คือลูกค้าเนี่ยเลือกท็อปปิ้งได้ทั้งร้านเลย สาม อย่าง
เราก็จะใส่ไปในข้าวต้มก็คือลูกค้าสามารถทานได้ในราคา ห้าสิบบาท
แต่สำหรับคนที่มาสองคนแบบว่าอยากจะทานข้าวต้มจุๆหน่อย
ก็จะเลือกเป็นชุดครอบครัวก็คือจะได้ข้าวต้มเป็นหม้อใหญ่
แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยสามารถเลือกได้สี่อย่าง
แล้วก็ขยิบขึ้นมาอีกเป็นครอบครัวใหญ่อีกอยากจะทานเล้งด้วย
เราก็มีเป็นชุดครอบครัวให้นะคะ ก็คือในนั้นก็จะมีเล้งน้ำข้นหรือน้ำใสก็ได้
เลือกได้หนึ่งหม้อ แล้วก็มีข้าวต้มเป็นหม้อใหญ่ให้อีกหนึ่งหม้อ
แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยสามารถเลือกได้ หก อย่าง อันนี้ก็คือสามารถทานได้ สามถึงสี่ คนได้เลยค่ะ
เมนูเล้งของที่ร้านนะคะ เล้งที่ร้านจะมีเป็นสองสูตรนะคะ
มีเป็นสูตรน้ำใสกับเป็นสูตรต้มยำของเราก็จะขายเท่ากันเลย
จะไม่แยกว่าต้มยำแพงกว่าหรือว่าน้ำใสถูกกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
เราก็จะขายที่หม้อละเจ็ดสิบห้าบาทเท่ากันเลยค่ะ
รสชาติดีค่ะ แล้วก็รู้สึกของสดดีนะคะ
สดใหม่ชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็หมูก็ นุ่มค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ
สำหรับใครที่อยากแวะมาชิม แวะมาอุดหนุนเรานะคะ
ก็คือสามารถแวะมาได้ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ
ร้านของเราจะตั้งอยู่ปากซอยเลยอยู่ระหว่างซอยหนึ่งกับซอยสามนะคะ
เดือนเนี่ยจะหยุดสองวัน ลูกค้าสามารถติดตามได้ในเพจได้ว่าเราจะหยุดวันไหนนะคะ
สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สอง เก้า ห้า สี่ ได้ค่ะ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะที่อยากทานข้าวต้มสูตรโบราณข้าวต้มที่แบบ
ทานแล้วนึกถึงคุณแม่ทานแล้วนึกถึงคุณย่า
แล้วก็มาทานได้ในราคาย่อมเยาว์
ก็คือมีเงินมาแค่ หนึ่งร้อย บาท หรือไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท

ยังไงก็ขอเชิญชวนมาแวะมาชิมมาชมได้ที่
ต้มตุ๋นสูตรคุณย่าลาดพร้าวร้อยหนึ่งได้เลยค่ะ

ต้มตุ๋นสูตรคุณย่าแล้วดูกากหมูของเขาสิคะ
คุณสามารถเลือกมิกเครื่องเองได้ว่าอยากใส่อะไรชอบทาน